แต่ทองนี้จะเป็นทองที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่นั่น

เขาบอกว่ามีชาวบ้านที่มีอาชีพร่อนทอง

ถึงสามเม็ดหรือสามก้อน
รวมกันแล้วเนี่ยน้ำหนักกว่าหนึ่งบาท

เยอะสิคะเพราะว่านี้เป็นการพบทอง
ต้องบอกว่าเป็นเม็ดหรือเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุด

แต่ครั้งนี้เจอเป็นเม็ดนะคะ
นี่คือทองคำที่พบหนึ่งในสามเม็ดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เขาเคยเจอคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนักร่อนทองแห่งลุ่มน้ำคลองทองที่อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ทองคำนี้ค่ะมีน้ำหนักถึงสามสลึง

ใหญ่มากครับ เหรียญสิบบาทนะคะเหรียญสิบบาทนะคะ
นี่ค่ะนายกฤษดาหมวดน้อยที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมตำบลร่อนทองค่ะ
อำเภอบางสะพานบอกว่าโอ้โหสัปดาห์ที่แล้วชาวบ้านที่เป็นนักขุดทอง
เขาไปร่อนหาทองคำกันได้ทองมาสามก้อนน้ำหนักรวมทั้งหมดที่พบกว่าหนึ่งบาท

ทองคำขนาดใหญ่สุดมีน้ำหนักทองคำเกือบเกือบสามสลึง
คนที่พบก็คือนางสวงสงวนไว้อายุห้าสิบเจ็ดปีพบที่คลองทองโอ้โหดูชื่อนะคะ
คลองทองอยู่ท้ายสวนใกล้กับเนินเขาแม่ย่านางเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คุณสวงนะคะทองคำอีกสองก้อนก็เป็นของชาวบ้านอีกสองคนในพื้นที่เหมือนกัน
แล้วก็เป็นผู้พบทองคำมีน้ำหนักก้อนละประมาณหนึ่งสลึงค่ะการพบครั้งนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากกว่าทุกครั้งที่เคยเจอ
อย่างที่บอกค่ะส่วนใหญ่เวลาเขาไปร่อนเจิมจะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเล็กนะคะ
ในอำเภอบางสะพานค่ะนายเลิศยศแย้มพรายบอกว่าคาดว่าหลังจากนี้นะคะจะมีข่าวการขุดพบทองคำ
หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ไปนักท่องเที่ยวจะสนใจแล้วก็จะมาเที่ยวชมการร่อนทองมากขึ้นนะคะ
แล้วช่วงนี้แหมจังหวะดีค่ะตรงกับงานประจำปีของอำเภอบางสะพานเลย
เขาจัดงานชื่อว่าท่องเที่ยวบางสะพานตำนานเมืองทองคือที่นี่เขาเป็นตำนานอยู่แล้ว นะคะ อืม
เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสามจัดที่บานวัดเขาโบดนะคะ
บ้านวัดเขาโบดที่เทศบาลกำเนิดนพคุณช่วง แปดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม
เพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยค่ะคุณผู้ชมใครอยากลองไปร่อนทอง
หรืออยากไปมีประสบการณ์แบบนี้นะคะก็ไปเที่ยวกันนะคะ
กับงานนี้ไปร่อนทองในพื้นที่จริงกับนักร่อนทองมืออาชีพค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะนี่ค่ะข่าวทองข่าวนี้เป็นข่าวดีนะคะ